โดยสารของสายการบินจินแอร์นะครับเที่ยวบินที่บินจากฟิลิปปินส์ไปเกาหลีใต้ก็ต้องหวาดผวานะครับ
เพราะว่าลูกเรือนั้นได้นำเครื่องบินขึ้นทั้งที่ประตูนั้นยังปิดไม่สนิทนะครับ
ทำให้กัปตันของเครื่องบินต้องนำเครื่องลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินต้นทางครับ
นี่ก็เป็นคลิปวิดีโอที่ถ่ายจากภายในเครื่องบินโดยสารของสายการบินจินแอร์สัญชาติเกาหลีใต้นะครับ
ที่นำเครื่องบินขึ้นทั้งที่ประตูนั้นปิดไม่สนิทนะครับ
จะเห็นได้ว่าความกว้างของช่องว่างประตูสามารถที่จะใช้มือใส่เข้าไปได้เลยนะครับ
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวได้ทำให้กัปตันตัดสินใจนำเครื่องบินกลับมาที่ท่ากาศยานเซบูประเทศฟิลิปปินส์
เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสาม คน
หลังจากที่เครื่องบินลำนี้เพิ่งทะยานออกจากสนามบินเซบูได้เพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้น
โดยสำนักข่าวยอนฮับของเกาหลีใต้รายงานว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ผู้โดยสารส่วนใหญ่มีอาการปวดศีรษะแล้วก็ปวดแก้วหู
ซึ่งเป็นผลข้างเคียงมาจากความดันอากาศต่ำเพราะว่าประตูนั้นปิดไม่สนิทในช่วงที่เครื่องบินกำลังเหินขึ้นบนท้องฟ้าบนความสูง หมื่น ฟุต
โดยเหตุที่เกิดขึ้นนั้นได้ทำให้เที่ยวบินต้องล่าช้ากว่ากำหนดนานถึง สิบห้า ชั่วโมงนะครับ
สำหรับสายการบินจินแอร์ถือว่าเป็นสายการบินต้นทุนต่ำที่มีเส้นทางทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ผู้บริหารของสายการบินจินแอร์ได้ออกแถลงการขอโทษต่อผู้โดยสาร
พร้อมยืนยันที่จะชดเชยให้ผู้โดยสารคนละ หนึ่งแสนวอนหรือว่าประมาณ สามพัน บาท
โดยกระทรวงคมนาคมของเกาหลีใต้ยืนยันว่าจะสอบสวนหาสาเหตุที่เกิดขึ้นให้ได้โดยเร็ว
เพื่อรักษามาตรฐานธุรกิจการบินของประเทศ